คุณผู้ชมครับงานไทยรัฐฟอรัม สองพันยี่สิบสอง ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
บนเวทีมีการแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือด
เพื่อร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศไทย
โดยเฉพาะคำถามที่ว่า ให้คะแนนผลงานรัฐบาลเท่าไหร่

คุณณัฐ พงศ์คุณวราพรคุณผู้ชมครับตอนนี้งานไทยรัฐฟอรัม สองพันเชิญครับ
ตอนตื่นฟื้นฝันสังคมต้องตื่น
เศรษฐกิจต้องฟื้นเพื่อการเมืองในฝัน

แต่ว่าเป็นครึ่งทางที่ดุเดือดมากเพราะว่ามีคำถามหนึ่งที่มีการถามวิทยากรบนเวทีนะครับว่า
ถ้าต้องการให้คะแนนรัฐบาลชุดนี้ในการทำงานช่วงที่ผ่านมาจะให้เท่าไหร่
ส่วนใหญ่ทุกคนตอบว่าสอบตกและติดลบครับ
นะครับในตอนตื่นฟื้นฝันสังคมต้องตื่นเศรษฐกิจต้องฟื้นเพื่อการเมืองในฝันครับ
ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากภาคเอกชนนักธุรกิจรวมทั้งตัวแทนภาคการเมือง
เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากครับเพื่อร่วมเปิดเวทีเสวนาเพื่อหาทางออกให้กับประเทศ
เป็นประธานขึ้นกล่าวเปิดงานบนเวทีครับและท่านกล่าวว่า
ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตอันใหญ่หลวงครั้งหนึ่ง
เหลื่อมล้ำหนี้ครัวเรือนทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
และไทยรัฐอยู่ได้ด้วยศรัทธาของประชาชน
เราอยากเห็นคนไทยมีความหวังไทยรัฐจึงจัดเวทีเสวนานี้ขึ้นมาครับ
จะเป็นส่วนหนึ่งในการแลกเปลี่ยนแนวคิด นโยบายวิสัยทัศน์
เพื่อให้เกิดข้อเสนอต่างๆที่จะทำให้ประเทศไทยเราเดินหน้าไปได้อย่างมั่นคง
ผมต้องขอขอบคุณ panelist ทุกท่านที่ให้เกียรติสละเวลามาร่วมกัน
พูดคุยและสร้างสร้างสรรค์ความคิดทางออก

และร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการหาทางออกให้กับประเทศ
ให้สังคมได้ตื่น ให้เศรษฐกิจได้ฟื้น
และให้พวกเรามีการเมืองแบบในฝันที่เราฝันไว้ครับ

คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นก็มีการเริ่มเปิดวงเสวนา
ในช่วงแรกกับตอนที่ชื่อว่าตื่นและฟื้นครับ
มีคำถามตอนหนึ่งที่มีการถามวิทยากรบนเวทีครับว่า
ถ้าจะให้คะแนนผลงานของรัฐบาลจะให้เท่าไหร่
กับการแก้ไขปัญหาประเทศในช่วงที่ผ่านมาครับ
เริ่มที่คุณบรรยงพงพาณิชย์ประธานกรรมการบริหารกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรติ
นาคินพัฒรัฐท่านบอกว่าขอไม่ให้คะแนนรัฐบาลเพราะว่า
ไม่รู้จะไปเปรียบเทียบกับอะไรเพราะปัญหาทั้งหมดยังคงมีอยู่

ด้านคุณเศรษฐาทวีสินประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของแสนสิริบอกว่า
ขอพูดในฐานะนักธุรกิจและประชาชนคนหนึ่งว่า
คงให้คะแนนรัฐบาลลำบากเพราะตัวเลขมันออกมาทุกอย่างมันชัดว่ายังไม่ดีขึ้น
โดยเฉพาะปัญหาปากท้องและความเหลื่อมล้ำของสังคมก็ยังคงมีอยู่
ถ้าจะให้ขอให้เป็นการสอบตกครับ
ส่วนนายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลให้คะแนนรัฐบาลแบบนี้
ขอให้ติดลบร้อยคะแนนในทุกด้าน
และเชื่อว่าตอนนี้คนไทยต้องการให้เกิดการเลือกตั้งใหม่เพราะต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ
ปิดท้ายทางด้านหม่อมหลวงชโยธิกิจดากรซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี

ตัวเองเนี่ยคงให้คะแนนรัฐบาลไม่ได้เพราะเป็นคนทำงานในรัฐบาลเหมือนกัน
แต่ขอให้ทุกคนเห็นว่าตอนนี้ทุกอย่างทำงานเป็นรูปธรรมและจับต้องได้ดีกว่า
เพราะที่ผ่านมารัฐบาลก็สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ดีในหลายๆเรื่องครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้งานไทยรัฐฟอรัม สองพันยี่สิบสอง ของเรากำลังเริ่มในช่วงของ part ที่สองครับ

เดี๋ยวต้องมาติดตามนะครับว่าในภาคที่สองนั้นจะมีความเห็นอะไรออกมา
แล้วจะส่งผลไปยังสังคมอย่างไรนำไปสู่การแก้ไขขับเคลื่อนประเทศได้อย่างไร
ขอบคุณมากครับ คุณ ทัศนัยโคตรทองนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ค่ะ
เราจะได้รู้ว่าประเทศไทยจะตื่นฟื้นและฝันไปทางไหนครับ